ซึ่งจะจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ แปด ถึง ยี่สิบหก มกราคมปีหน้านะครับ ซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพ
ในพิธีจับสลากนะครับมีนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
พร้อมด้วยพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
อากิระนิชิโนะกุนซือทีมชาติไทย และอานนท์อมรเลิศศักดิ์นะครับนักฟุตบอลทีมชาติไทยเป็นผู้จับสลากในครั้งนี้
ผลการจับสลากนะครับปรากฏว่าทีมชาติไทยอยู่ในโถแรกในฐานะเจ้าภาพ
ซึ่งได้อันดับสามจากครั้งที่แล้วนะครับก็เป็นทีมวางในโถหนึ่ง

อากิระนิชิโนหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยเผยว่าในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
ไม่มีทีมไหนที่ดีกว่ากันอย่างชัดเจน
แต่ไม่ว่าจะเจอทีมไหนในฐานะเจ้าภาพก็ต้องทำผลงานออกมาให้ดีที่สุด
เป้าหมายลึกนะครับก็หวังจะได้เป็นหนึ่งในสามทีมไปโอลิมปิก
ก็มองว่าอาจจะต้องทำงานให้หนักมากกว่านี้
ขณะที่อานนท์อมรเลิศศักดิ์นักฟุตบอลทีมชาติไทย
ว่าส่วนตัวมองว่าแต่ละทีมที่อยู่ในสายเป็นทีมที่ดีนะครับ
แต่ก็เชื่อว่าทีมชาติไทยสามารถต่อกรได้อย่างแน่นอนครับ
จริงผมว่าผมพอใจกับที่เราได้เห็นกันครับ
แข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่ญี่ปุ่น แต่ในกรณีที่ทีมชาติญี่ปุ่นในฐานะ
เจ้าภาพผ่านเข้าถึงรอบรองชนะเลิศนะครับสิทธิ์ก็จะเพิ่มเป็นสี่ทีมทันทีครับ